เรื่องของสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้เป็นกระแสรายวัน
มีข่าวอัปเดตแทบจะนาทีต่อนาที
ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อวงการกีฬานะครับ
หลังที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
เรื่องของฟุตบอลลีกใหญ่ในเอเชีย
ใช่ครับส่วนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนะครับ
เบื้องต้นก็ยังยืนยันว่ายังคงมีแข่งขันตามปกติ

หลัง จากที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมกันอืมครับ
ก็จะมีมาตรการในการรับมือสามระดับนะครับ
วันนี้ก็ได้มีการแถลงข่าวแล้วก็ประชุมกับสโมสร
ที่เกี่ยวข้องทุกสโมสรในทุกระดับนะครับ
ตอนนี้ที่รอการรับรองการเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะ เข้ามาเป็นนายกสมาคมในสมัยที่สอง
วันนี้มาเป็นมาเป็นประธานในการประชุมด้วยนะครับ
เริ่มจากระดับแรกครับระดับที่หนึ่งก็คือการแนะนำป้องกันขั้นพื้นฐาน
และเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่เชื้อทุกวัน
อย่างเช่นการจ้างผู้เชี่ยวชาญมาใช้เครื่องตรวจวัดไข้
แล้วก็มาตรวจวัดแฟนฟุตบอลมาตรวจวัดนักฟุตบอลถึงในสนาม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายที่แต่ละสโมสรก็เริ่มทำกันแล้ว ใช่
ส่วนระดับที่สองก็คือเป็นการแข่งขันแบบปิด
ซึ่งก็จะใช้มาตรการในการป้องกันในวันแข่งขันนะครับ

หนึ่ง เนี่ยก็คือแบ่งโซนรังเหย้าของแต่ละสโมสร
หากสโมสรของสนามหากสนามของสโมสรใดเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยง
หรือมีผู้ติดเชื้อก็จะให้แข่งแบบปิด
แต่ถ้าหากรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะปิดทุกสนามนะครับ
ก็คือไม่ให้เข้าเลยแล้วก็มีระดับที่สามต่อเนื่อง
ระดับที่สามเนี่ยก็คือยกเลิกการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกทุกระดับ
เพื่อความปลอดภัยแต่สำหรับระดับที่สามเนี่ย
พลตำรวจเอกสมยศย้ำเลยว่าระดับที่สามจะใช้ก็ต่อเมื่อรัฐ
รัฐบาลมีการประกาศให้ไทยมีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
รุนแรงในระดับสามเท่านั้น นะครับ ครับ
ก็ฉะนั้นตอนนี้ยังเหมือนเดิมก็คืออยู่ในระดับที่
แฟนฟุตบอลเข้าชมได้ปกติแต่ว่าก็ให้ตรวจเช็คสภาพร่างกายของตัวเอง
ถ้ามีไข้ไออย่าไปดูผ่านการถ่ายทอด สดเอาที่บ้านนะครับครับ
ส่วนอีกคนนึงที่แฟนบอลไทยเป็นห่วงก็คือ
ซึ่งก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะเดินทางไปมา
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ
เรื่องนี้ทางนิชโนนะครับก็มีการพูดถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า
ว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบในวงกว้างไม่เฉพาะเพียงแค่กีฬาฟุตบอลเท่านั้นครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับว่ากระทบต่อแผนงานการเตรียมทีมชาติไทย
ลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียพอสมควรเลยนะครับ
เนื่องจากเดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
กุศือทีมชาติไทยยอมรับว่าคงจะต้องประเมินสถานการณ์ในอนาคต
และค่อยมาหาวิธีการแก้ปัญหาอีกครั้ง
แต่ก็มีแผนสำรองเอาไว้แล้วนะครับ

ในเกมที่จะเจอกับอินโดนีเซียวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม
และเกมอุ่นเครื่องกับกุลาเซาวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ

แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือนักเตะจากเจลีกที่จะกลับมาเนี่ย
จะมีนโยบายอย่างไรจะมี มาตรการอย่างไรครับ
เพราะว่าเบื้องต้นก็มีรายงานว่าอาจจะไม่ต้องกักตัวที่บ้าน
แล้วค่อยมาแคมป์อาจจะเป็นในลักษณะวิธีการของการส่งรายงานจากต่างประเทศเข้ามา
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลก็จะประสานตรงนี้ให้
อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ทั้งสี่คนเนี่ยได้มาเข้าแคมป์ตามโปรแกรมฝึกซ้อมนะครับ
ตรงนี้ต้องประเมินสถานการณ์กันวันต่อวันครับ
ส่วนแฟนเพจของสโมสรชิมิสุเอสพาวส์เนี่ย
ก็ได้เผยแพร่คลิปของธีรสินแดงดานะครับ
ซึ่งก็เป็นคลิปที่ฝากถึงแฟนฟุตบอลไทย
ใจความสำคัญของคลิปนี้เนี่ยก็บอกว่า
ธีรสินยังใช้ชีวิตได้แบบปกตินะครับ
ยังคงเข้าเมืองทำชีวิตประจำวันของตัวเอง
แล้วก็ไม่กระทบกับการฝึกซ้อมของเขากับต้นสังกัดแต่อย่างใดครับ
อีกทั้งตอนนี้ธีรสินยืนยันว่ายังมีสุขภาพดีนะครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและป้องกันตัวเองอย่างต่อเนื่องครับ
ผมก็ย้ายมาร่วมทีมชิลซีเอสเพานะครับ
ก็อยู่ที่นี่ได้เดือนกว่าแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังฝึกซ้อมปกติครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตในเมืองปกติหาข้าวกิน
ก็ใช้ชีวิตปกติครับ
แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับ
แล้วก็ยังใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง
ก็ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ที่ สะเทินเผชิญกับ สภาวะ ไวรัสโคโรนาอยู่ตอนนี้
ครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
และการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้
ก็ส่งผลต่อเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยเช่นกัน
เกาหลีใต้มีโปรแกรมเปิดบ้านเจอกับเติร์กเมนิสถาน ยี่สิบหก มีนาคมนี้

เนื่องจากกระทรวงการต่างประเทศของเติร์กมินิสถาน
ได้สั่งกักตัวพลเมืองที่เดินทางกลับจากเกาหลีใต้เป็นเวลา สิบสี่ วัน
ทำให้นักเตะเติร์กมินิสถานที่เดินทางมาเยือนเกาหลีใต้
อาจจะต้องถูกกักตัวเมื่อกลับถึงประเทศ
ส่วนญี่ปุ่นนะครับแม้จะยังไม่มีรายงานถึงเกมคัดบอลโลก
มีนาคมนี้นะครับที่จะเจอกับเมียนมาร์

และปัจจุบันนะครับมองโกเลียได้งดออกวีซ่าให้กับชาวญี่ปุ่น
ที่จะเดินทางเข้ามาในมองโกเลียทุกกรณี
งดทุกเที่ยวบินที่เดินทางมาจากญี่ปุ่น
จีนแล้วก็เกาหลีใต้ด้วยนะครับ
ว่าในวันจันทร์ที่สองมีนาคมนี้
จะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับ
ก็จะเห็นว่าสองประเทศนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อย่างญี่ปุ่นเกมในบ้านที่จะเจอเมียนมาร์
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเตะได้หรือเปล่า นะครับครับ
รวมไปถึงอีกหลาย ๆ เกมที่ประเทศในเอเชียเนี่ยมีผลกระทบนะครับ วาระสำ